ยังตามกันต่อเรื่องคดีของคุณแตงโมนิดาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อย่าเพิ่งเบื่อนะเพราะว่าเราก็พยายามจะหาทุกแง่มุม
มาให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะอะไรที่มันเป็นข้อ
การตั้งข้อสันนิษฐานหรือว่าข้อสงสัยของแต่ละคนก็ตาม
โดยเฉพาะทนายตั้มนะคะทนายตั้มมีการออกมาเปิดเผยข้อมูลบางอย่างค่ะ
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก แบบนี้นะคะว่า
วันนี้เนี่ยมีบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับน้องตังโมมาคุยกับผม

ทีนี้แน่นอนว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยติดต่อไปยังทนายตั้ม
ก็ได้รับการเปิดเผยมาว่าช่วงค่ำของเมื่อวานแล้วค่ะ
มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งตอนนี้ไม่ขอเอ่ยชื่อนะ
เดินทางมาหาผมมาพูดคุยเรื่องคดีของแตงโม
ทนายตั้มบอกว่าจากที่ได้คุยกันข้อมูลของผู้ใหญ่ท่านนี้
ถือเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีอย่างมาก
คุณผู้ ชม ฟังเสียง ทนายตั้มด้วยตัวเองค่ะคนที่ติดตามข่าวนี้ได้ รับฟังกัน ค่ะ
ข้องกับทาง น้องแตงโมนะครับมาเข้ามาพบผมเมื่อคืนเมื่อคืนนี้นะครับเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยก็คงจะเปิดตัวแล้วก็คงจะได้มีอะไรที่สำคัญ
สำคัญอัปเดตให้กับคนที่ติดตามข่าวนี้ได้รับฟังกันครับ อืมแล้วคนที่มาพบกับทนายตั้มเนี่ยค่ะคือคนที่อยู่ในเรือหรือว่าไม่ใช่คะ ขออุบไว้ก่อนดีกว่านะครับแต่ว่าคนคนนี้เนี่ยเขา เขาต้องการหาความเป็น

ลองดูค่ะนี่ฉันก็แค่พูดให้ฟังนะคะว่าคือตอนที่ทีมข่าวของเราถามว่า

ทนายตั้มยิ้มยิ้มอ่อนก่อนนิดนึงแล้วตอบว่าอะก็เดี๋ยวรอดูประมาณนี้
ทีนี้นะคะเรื่องของสำนวนคดีทนายตั้มบอกว่าเท่าที่รู้มาเร็วๆนี้
ตำรวจจะปิดสำนวนคดีในข้อหาประมาท
ก็ยังมีผู้ต้องหาสองคนตามเดิมนั่นแหละ
ไม่ได้มีการแจ้งข้อหากับใครเพิ่มค่ะ
อันนี้คือเร็วนี้ที่ ทนายตั้มรู้มาแต่ทีนี้ล่าสุดเนี่ยเมื่อสักครู่นี้เองใช่

แล้วระบุข้อความว่า ผมได้ข้อมูลจากบุคคลที่น่าเชื่อถือคนหนึ่ง ค่ะ

แจ้งมาว่ามีคนคนนึงเวลาไปเที่ยวมักมีพฤติกรรมหยอดยาให้ผู้หญิงหมดสติ
ก็ไม่รู้ว่าข้อมูลนี้หมายถึงใครนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าทนายตั้มจะเปิดเผยรายละเอียดเรื่องนี้ในวันพรุ่งนี้ด้วยหรือเปล่า
มันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาตลอดนะคะ
นี่เป็นเรื่องล่าสุดเลยนะคะคุณผู้ชมที่เราทราบมาค่ะทนายตั้มโพสต์เนอะ
ทีนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะอีกด้านหนึ่งอีกทนายอีกคนนึงคือทนายเดชา
ทนายเดชาเนี่ยมีการออกมาไลฟ์ผ่านเพจทนายคลายทุกข์
ก็แน่นอนว่าเป็นประเด็นของคุณแตงโม
แล้วก็ในไลฟ์คุณผู้ชมค่ะก็คือจะเป็นลักษณะถ้าพูดเอาง่ายเลยก็
เหมือนจะโจมตีทางด้านของตำรวจนั่นแหละเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานล่าช้า
ทำให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
เพราะตั้งแต่วันเกิดเหตุเนี่ยโอ้ไม่มีการอายัดเลยนะ
หรือติดตามเรียกสอบใครหลักฐานต่างบนเรือเนี่ยมันอาจจะถูกทำลายไปได้
แล้วก็พูดถึงเรื่องเรือนี่แหละทำไมถึงไม่ไปอายัดเรือ
เอาไว้ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งใครต่อใครก็ไม่รู้เข้าไป
แม้แต่ทนายตั้มก็เข้าไปได้และหลังจากนั้นถึงมาอายัดเอาไว้
ทีนี้เขาบอกว่าคดีของตังโมซึ่งเป็นบุคคลสาธารณะ
ประชาชนสื่อมวลชนก็ให้ความสนใจแต่การทำงานของตำรวจกลับล่าช้า
ทำให้สังคมต้องตั้งคำถามว่าเอ๊ะเป็นเพราะคนบนเรือเป็นคนรวย
และมีคนมีสีเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ทำให้ตำรวจไม่กล้าทำงานแล้วก็ปล่อยให้เวลามันล่วงเลยมา
นี่ผ่านมาเจ็ดวันอย่างที่บอกค่ะว่าเพิ่งจะมาอายัดเรือ
หลังจากที่นายตั้มเนี่ยเข้าไปดูนี่เห็นชัดเจนเลยว่า
ตำรวจอาจจะกลัวอะไรหรือเปล่าถึงมาถึงจะมาย้ายเอาหลักฐานสำคัญเนี่ยไปไว้ที่อื่นค่ะ
หนึ่งการอายัดล่าช้าส่วนจะอายัดเมื่อไหร่ผมไม่ทราบอะ
แต่สังคมมองว่าช้าสอง เรือ
ที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับในคดีนี้ ปรากฏไม่มีการ
เขาเรียกอะไร เก็บรักษาแบบห้ามเข้าจนวันหนึ่ง
แม้กระทั่งทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายตั้มยังสามารถเข้าไปดู

ใบพัด ใบหางเสือได้เมื่อวันสองวันที่ผ่านมา
ทนายสิทธาหรือทนายตั้มยังเข้าไปดูได้เลยแสดงว่าไม่ได้มีการ
หวงกันเก็บรักษาไว้แบบไม่ให้บุคคลอื่นเข้าไป
หลังจากทนายตั้มเข้าไปแล้วจึงเริ่มมีการ นะ
จึงเริ่มมีการกั้นห้ามบุคคลไปเกี่ยวข้องกับตัวเรือ
และก่อนหน้านั้นล่ะ ก่อนหน้านั้นเท่าไหร่
เจ็ดวันแปดวัน ได้มีการหวงกันไหมนะ
ทำงานช้าเพราะหนึ่ง สังคมอ้างว่าสังคมตั้งข้อสังเกตว่า
เพราะคนขับเรือเป็นไฮโซหรือเป็นเศรษฐีใช่หรือไม่
เป็นบุคคลชั้นสูงทางสังคมใช่หรือไม่ บางคนเกี่ยวข้องกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ใช่หรือไม่
นะครับคือเป็นเรื่องของเศรษฐีถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด
หรือที่เรียกว่าไฮโซ นะครับ นะใช่หรือไม่
มันเลยช้าไม่กล้า ดำเนินการอะไรต่างๆนะ
ปล่อยเวลาให้เนิ่นนาน จนทำให้พยานหลักฐาน ต้องถูกทำลายไปหมดเลย
ถ้าคดีนี้มันไม่ใช่คดีฆาตกรรมอย่างที่ตำรวจบอกล่ะ
ถ้าเป็นแค่คดีความประมาทก็ไม่สมควรมีความลับกับประชาชน
แล้วก็ตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยมันก็มีเรื่องเดียวอะที่ตำรวจทำดีโอ้โหบอกแบบนี้เลยนะ
ก็คือเรื่องการออกหมายจับคนขับเรือ นี่แหละแสดงให้เห็นว่ายังทำงานกันอยู่ ค่ะ
ส่วนตัวยืนยันว่าการทำงานของตำรวจเนี่ยโอ้โหมันล่าช้าเกินกว่าความเป็นจริง
ดังนั้นวันนี้ตำรวจต้องออกมายอมรับว่าทำงานช้าเกินกว่าความคาดหวังของประชาชน
หัดรับฟังเสียงของประชาชนบ้าง
ถ้าอยู่ดีๆจะจบตอนนี้เลยเนี่ยนะครับ นะคนที่จะต้องโดนด่าหรือทัวร์ลงก็คือตำรวจ
อันนี้ตอบกันง่ายๆเลยถ้าจบตอนนี้เนี่ยคนโดนด่าคือตำรวจ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดนด่าพนักงานสอบสวนโรงพักเมืองนนท์โดนด่า
ผู้การจังหวัดนนท์ผู้บัญชาการภาคหนึ่งถูกด่าแน่นอน
ถ้าจบลงแบบยังมีคนตั้งคำถามอยู่เนี่ย
ทีนี้ทนายเดชาคุณผู้ชมคะยังมีการพูดไปถึงคุณสันทนะด้วยนะคะ
อดีตตำรวจสันติบาลที่ออกมาให้ข้อมูลกับตำรวจ
คุณทนายเดชาบอกแบบนี้ว่าตำรวจอะจริงนะ
ควรโทรไปสอบถามข้อเท็จจริงกับคุณสันทนะ
ไม่ใช่บอกกับสื่อว่าไม่ให้ฆ่าหรือบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับคดี
เพราะคุณสันทนาเองเป็นคนกว้างขวาง
กลัวอะไรหรือเปล่าหรือกลัวว่านายสันทนาจะพูดความจริง
พเมืองนนทบุรีเนี่ยมีการรับนายสันทนาเนี่ยเอาไว้เป็นพยานบอกเล่าแล้ว แล้วก็จะมีนัดไป ค่ะ
ในวันพรุ่งนี้เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกา
เราก็จะตามความคืบหน้ามาให้คุณผู้ชมได้ทราบด้วยค่ะ
คือเรื่องนี้นะคะมันมีความเคลื่อนไหวรอบด้านเยอะ
คนที่อาจจะเกี่ยวข้องโดยตรงหรือไม่เกี่ยวข้องโดยตรง
คนที่อาจจะเป็นพยานแวดล้อมต่างอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
และอีกชื่อนึงที่เราได้ยินตั้งแต่วันที่ไปพบร่างคุณแตงโม
ก็คือคุณมงคลกิจ
หรือเรียกว่าเต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไล
ติดตามคดีนี้มาตั้งแต่ต้นแล้วก็ล่าสุดยังมีการไลฟ์สด
วิเคราะห์ถึงคดีคุณแตงโมด้วย
บอกว่าเชื่อว่าการตายของแตงโมไม่ได้เป็นอุบัติเหตุ
และยังมีการลงพื้นที่ไปสำรวจหาหลักฐานเพิ่มเติมด้วยนะคะ
คุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือเต้ศูนย์ศูนย์เจ็ด
สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย
วิเคราะห์คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา

เขาเชื่อว่าเป็นคดีฆาตกรรมอำพราง
เพราะบาดแผลที่พบบนขาแตงโมลักษณะเหมือนถูกของมีคมบาดยาวหนึ่งฟุต
ถ้าโดนหางเสืออย่างที่ทนายตั้มตั้งข้อสงสัยไม่น่าเป็นไปได้
เพราะหางเสือทื้อเขาว่าอย่างนั้น
ตัวเขาเลยเชื่อว่าแตงโมน่าจะถูกฟันที่ขา
และเป็นการฟันก่อนเสียชีวิตด้วย

คือเสียชีวิตอยู่ใต้น้ำตรงโครนเลนอย่างนี้นะคะ

หรือเสียชีวิตริมฝั่งเจ้าพญาหลังจากโดนฟันที่ขา
แล้วเสียเลือดเยอะแล้วปากไปแนบกับเลน
หลังจากนั้นก็อาจมีบางคนนำร่างไร้วิญญาณน้องแตงโม
ไปไว้กลางแม่น้ำโอ้โหอันนี้คุณเต้วิเคราะห์

อันนี้เป็นความเห็นของเขาเองอันนี้บอกไว้ก่อนนะคะ

ได้ลงก่อนลงเรือไปสำรวจพื้นที่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
คือให้สัมภาษณ์ก่อนด้วยก่อนที่จะลงไปสำรวจพื้นที่
เขาบอกว่าจะได้หาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุ
พื่อหาความยุติธรรมให้คุณแตงโมถึงที่สุด

คือพี่เข้าใจทางนิติวิทยาศาสตร์นะว่า
ร่างกายมนุษย์เมื่อเมื่อเสื่อมสภาพไปอยู่ในอยู่ในน้ำหลายวันนะนะ
แต่ร่างกายมนุษย์เนี่ยมันจะเสื่อมสภาพไปตามลักษณะของร่างกายที่มีความสมดุลของเลือด
คำว่าสมดุลของเลือดหมายความว่ามนุษย์เนี่ยเมื่อตกน้ำไปแล้วเนี่ย หายใจไม่ออก
สมดุลของร่างกายเลือดเนี่ยก็เป็นปกติเพราะฉะนั้นก็แค่อืดธรรมดา
แต่ถ้าในกรณีที่มีการช้ำเลือดช้ำหนองเนี่ย นั่นหมายความว่ามีการเกิดกระทบ อย่างรุนแรง
ตอนที่มีการก่อนเสียชีวิต ซึ่งจะมีการลักษณะของเม็ดเลือดเนี่ย
ก็จะเป็นการรักษาสมดุลของร่างกายของมนุษย์
ก็จะเกิดการเป็นจ้ำๆสีเขียวบ้างสีแดงบ้างอะไรบ้าง
เพราะฉะนั้นหลังจากเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยแสดงว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยก่อนเสียชีวิตจะถูกปะทะก่อน
ถูกปะทะก่อน อันนี้วิเคราะห์แบบทางนิติวิทยาศาสตร์เลยนะคุณเต้
เขาเชื่อว่าพนักงานสอบสวนยังไม่สามารถปิดคดีนี้ได้
เพราะนักสืบโซเชียลเนี่ยเยอะจริงได้ข้อมูลไกลกว่าเจ้าหน้าที่แล้ว
เพราะว่าพยานหลักฐานมันขัดกันไปหมดเนี่ยนะคะอย่างเรื่องที่น้องแซนบอกว่า
ตกลงไปช่วงท้ายเรือขณะไปปัสสาวะมันจบไปนานแล้วอันนี้คุณเต้บอก
ดังนั้นก็เลยเรียกร้องว่าให้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาดูแลความปลอดภัยให้กับคนบนเรือทั้งห้าคน
เพราะเชื่อว่าทั้งห้าคนก็ทราบเรื่องทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นถือว่าเป็นพยานสำคัญ
จะได้ไม่เกิดอะไรไปก่อนที่จะปิดคดีนะคะ
ส่วนพยานหลักฐานที่อาจจะมีเพิ่มเติมหลังจากเข้าสู่กระบวนการชั้นศาลแล้วก็ยังเพิ่มได้
ระหว่างที่อยู่ชั้นอัยการด้วยนะคะ ค่ะ